คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูจุดนี้พี่น้องชาวภูเก็ต
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยค่ะจุดตรงนี้มันเป็นสายหลัก
แล้วเวลามีคนมากลับรถตรงนี้นี่ถึงตายนะ
มอเตอร์ไซคันนี้กลับรถโอ้โหเสียชีวิตเลยค่ะ
จังหวะนี้แหละคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นจังหวะที่กำลังยูเทิร์นกำลังกลับรถใคร จะคิดไง โอ้โ หดูดิ
รถมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
คือเขาเหมือนจะไม่ใช่แค่กลับรถนะสิ

เขาตีวง กว้างด้วยนะตีวงกว้างมากเลยอะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ
ตำรวจที่สพทหลางได้รับแจ้ง

รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์
ตรงจุดกลับรถตรงนี้ค่ะเป็นจุดกลับรถปูนตานก
ถนนเทพกษัตรีขาเข้าเมืองนะ
อยู่ที่อำเภอทะหลางที่จังหวัดภูเก็ตนั่นแหละ

เจอคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนอยู่กลางถนนตอนนั้นเนี่ยยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจห้าครั้ง
คนเจ็บเนี่ยคือนายพลนราพงศ์อายุห้าสิบสี่ปี
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจสุดท้าย
ไม่มีสัญญาณชีพค่ะเสียชีวิตนะ
แล้วพอดูกล้องวงจรปิดนี่เห็นชัดเลยส่วนนี่นี่นี่
นี่คือรถคันที่ชนป้ายแดงใช่ไหมเมื่อกี้ เออใช่
โยต้าครอสค่ะพุ่งเข้าชนจังจังเลยโอ้ย
มอเตอร์ไซค์และคนกระเด็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
แล้วโตโยต้าเนี่ยจอดจอดเปิดประตูชะโงกดู
หลังจากนั้นคลิปมันก็ตัดไป โอ้โหป้ายแดงห้อยเลยเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะจุดนี้นะดอมเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ชาวภูเก็ตเขารู้กันดีมันเป็นถนนสายหลัก

แล้วรถก็สัญจรผ่านไปมาเยอะ
ดังนั้นคุณผู้ชมมันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
เราจะมีแนวทางเราจะมีวิธีการป้องกันยังไง
คุณผู้ชมช่วยกันเสนอไอเดียตรงนี้มาหน่อยนะคะ
ดูสิแล้วหลังจากเกิดเหตุรถใหญ่ก็มากลับกลับ
เออใช่โอ้โหแล้วรถใหญ่วงยิ่งกว้างเลยเนอะ
ใช่ เออ โอ้โฮ